ต้องเรียกได้ว่าเขาเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อโลกนี้มาก
ไม่ว่าเขาจะจับหยิบจับอะไรแม้กระทั่งรองเท้าที่พวกคุณใส่กัน

หรือแม้กระทั่งเสื้อหรืออะไรของเขา

นี่นะ คือ รองเท้าที่เขาใส่ปั๊บเนี่ยคนต้องตาม คนต้องตาม

พันสองพันล้านหมดเลย อัดคลิป จากเด็กที่แบบว่า อัดคลิปตัวเอง
ก็มีค่ายเพลงเนี่ย ติดต่อมา แล้วหลังจากนั้นก็โอ้โหแบบ จุดกันไม่อยู่อะ ติดต่อ ดัง คือเขาบอกเขาจะจัดระเบียบ follower นะฮะจัสตินบีเบอร์คือก็เลยปิด Instagram ไปเลย ล้างเรียบ
ตามน่าเสียดายกัน ถ้าคุณ คิดเป็น เราคิดเป็นเงินไทยนะเราคิดเป็นเงินไทยแค่แบบว่าเนี่ยดูสิ หาย
คนตามคนละบาทเท่ากับเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาท

กลายเป็นแบบประเด็นคือมันเรื่องไงคือโกรธที่คนมาคอมเมนต์ ของโลกนะ

ซะเพราะภาพคู่พวกนี้เป็นสิ่งที่พิเศษระหว่างคนสองคนอย่าโกรธแฟนคลับเพราะแฟนคลับเนี่ยรักคุณ

ไม่หรอกแต่รักก็รักได้นะเพียงแต่ว่าผมก็ไม่เข้าใจอย่างหนึ่งว่าเขาก็ต้องมีสิทธิ์อะไรใน
เด็กคนนี้มันคือพระเจ้าเป็นคนที่กลุ่มโลก
มันเป็นเด็กคนหนึ่งที่กลุ่มความหมุนของโลกนี้
นี่เขาก็อันนี้กับแฟนเขาอันนี้แฟน
ใหม่ก็คือเป็นภาพเซตนี้ออกมา
คนบางคนใช้เขาเพื่อให้ตัวเองมีพื้นที่ในหน้าสื่อ

คนเจ้าชู้คนหนึ่งที่นอกใจคนอื่นหลายครั้ง
กลับไปโยนความผิดให้กับคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ยอมให้อภัย

พร้อมกับลงท้ายด้วยข้อความที่แบบว่าเหมือนกับการล้อเลียนว่า

ไม่ดิไม่แต่ว่าเขาจะไปลบไอ้คนตามได้ยังไงอะ
เออ ลบ account ทิ้งเลย เออทำไม

มันก็ไปหมดเลยนะ เออมันไม่เคยเห็นว่ามันทำแบบนี้ได้เลยนะ
ไม่ใช่ดิคือถ้าลบแอคเคาน์ปุ๊บเนี่ย มันก็จะยังอยู่

ลงขายของ แต่ฝรั่งเขาไม่ลงขายของอย่างนั้นไง

เอามานั่งขายโคลาเจนขายยาลดความอ้วนดีกว่าเนอะ
เจ็ดสิบเจ็ดล้าน มากกว่า จริงๆเอามานั่งขายยาลดความอ้วนขายคอลลาเจนดีกว่าเจ็ดสิบเจ็ดล้านคน โอ้โห เจ็ดสิบเจ็ดล้าน ฝรั่งเขาใช้

เขาบอกเขามีความสัมพันธ์แบบรักเลิกตั้งแต่ต้นปี สองพันสิบเอ็ด
จนทั้งสองคนเนี่ยตัดสินใจใช่ไหม แล้วก็มาแทรกอีกคนนึงเป็นนางแบบ
มันเป็นเด็กใจถึงเนอะ จริง
ล่าสุดมันก็แก้ผ้าโชว์ออกมาไม่เห็นเหรอนะ